ไปดูเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับบนท้องถนนต่างเรานำมาเป็นอุทาหรณ์กันนะครับ
มีอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบขับรถบนไหลทางนะครับล่าสุดกล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสองเลนสวน
จู่ก็มีรถขับแซงขึ้นมาจากไหลทางด้านซ้ายแล้วก็เบรกกระทันหันนะครับ
เนื่องจากมีกลวยวางอยู่ด้านหน้าทำให้ถูกรถที่ขับตามมาชนท้ายอย่างจัง
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนในช่องทางด้านซ้าย
โดยมีรถบรรทุกขับอยู่ด้านหน้า เลนขวามีรถอีกหลายคันเร่งเครื่องแซงขึ้นไปเป็นระยะ
ไม่นานก็มีรถกระบะสีขาวขับแซงขึ้นมาจากไหลทางด้านซ้าย
และมีรถตู้ขับตามมาอย่างรวดเร็วและแตะเบรกอย่างกระทันหัน
เนื่องจากมีกลวยวางอยู่ด้านหน้าทำให้รถกระบะที่ขับตามหลังมาชนท้ายจนถลายไปเบียดกับรถบรรทุก
โชคดีรถที่ขับตามมาอีกหลายคันเบี่ยงหลบได้ทัน
ส่วนเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดหน้าโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บันทึกภาพขณะรถรับส่งพนักงานกำลังรอจังหวะเพื่อข้ามไปอีกฝั่งถนน
โดยมีรถจักรยานยนต์ขี่มาจอดรอตรงกลางถนนเพื่อเลี้ยวขวาเข้าโรงงานอีกแห่ง
เมื่อได้จังหวะรถรับส่งพนักงานก็พุ่งตรงข้ามไปอีกฝากถนนทันที
ก่อนที่จะพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายทองดีกมลสารอายุหกสิบปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บมีรอยถลอกตามร่างกายเท่านั้น
ส่วนรถจักรยานยนต์ของเขาพังเสียหายเกือบทั้งคัน
ตำรวจสอบสวนคนขับรถรับส่งพนักงานอ้างว่า
วัวแต่ดูรถที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายจึงมองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ของนายทองดีจอดอยู่
โดยประกันภัยเข้ามาดูแลซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ให้ทั้งหมด
และทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตกจากสะพานต่างระดับแยกทับมา
อำเภอเมืองจังหวัดระยองที่อยู่ระหว่างทุบทิ้ง
และมีเหล็กแหลมโผล่ขึ้นมาจำนวนมาก
ทว่าคนขับขี่รอดตายมาได้ราวปฏิหาร
ก่อนหน้านี้นายรัฐกิจขุนหมื่นอายุ
สิบสาม ปี หนุ่มโรงงานขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแท่งแบรีเออร์ที่เจ้าหน้าที่วางเอาไว้เชิงทางขึ้นสะพานดังกล่าว
เพราะคิดว่าเป็นเพียงการซ่อมถนนบางส่วนเท่านั้น
ก่อนที่จะตกลงไปในช่วงกลางสะพานที่มีการทุบทิ้ง
ร่างของเขากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาและมีอาการแน่นหน้าอก
ภัยเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐระยอง และอาการปลอดภัยแล้ว
ทั้งนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นำแท่งแบรีเออร์มาปิดกั้นทางขึ้นสะพานเพิ่มเติม
เพื่อป้องกันผู้ขับขี่ที่ไม่ชินเส้นทางหลงขึ้นไปบนสะพานดังกล่าว